นำน้ำนงน้ำแดงไปให้หรือหัวหมูไข่ต้มอะไรก็ว่ากันไป

ชาวบ้านเขารวมตัวกันเอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งนี่แหละครับไปแก้บนไอ้ส้มฉุน
เอาดู เอาละ กันยกกันมาหลายกระสอบเลยทำไมอะทำไมอะ

ใช่แล้วล่ะครับน้องใบตองคุณชิสามากัน

ที่นี่คือวัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท

ชาวบ้านเขาช่วยกันขนน้ำแข็งประมาณสักห้าสิบกระสอบ
ไปแก้บนกับรูปปั้นยักษ์ไอ้ส้มฉุน
นี่ ยักษ์ขนาดไหนสูงตั้งห้าเมตร
โอ้โหแล้วดูกระสอบน้ำแข็งเขา
รีบเก็บรีบเอาไปใช้นะมันละลายหมดนะ

ถามว่าเอาร้อนสักแค่ไหน

จริง ไข่ ยืนตากแดดอยู่เนี่ย เขาว่ากัน ว่า สงกรานต์นี้จะเป็น สงกรานต์ที่ร้อนที่สุดเลยนะ

จะได้เย็นฉ่ำ โอ้โห โอ้
แล้วถามหน่อยสิทำไมต้องเอาน้ำแข็งมาแก้บนแบบนี้ล่ะ
นี่วางไว้อย่างนี้เลยนะ
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่

เขาเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไป
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราที่ผ่านมาทุกคนได้รับทรัพย์จากการถูกรางวัล

คนละเป็นสิบใบเลยนะอย่างนี้ครับ

มันเลขเบิ้ลอะเนอะ มันเป็นเลขเบิ้ล
แล้วทำให้ไอ้เลขเก้าเก้าเนี่ยเลขท้ายเนี่ย

พ่อค้าแม่ค้าไม่รู้ทำไง

ไอ้ที่เหลือเต็มแผงเนี่ยขอให้ถูกรางวัลได้ไหม

อย่าง น้อยได้ทุนกลับมาก็ยังดี ค่ะ เออ
ว่าเหมือนไอ้ส้มฉุนบันดาลให้
ถูกกันเป็นแถวเป็นแผงเลย
ก็เลยรวมตัวกันมาแก้บนด้วยน้ำแข็งอย่างนี้ไง

นี่คือทูบเสี่ยงทายที่เหล่าบรรดา
พ่อค้าแม่ค้าเขาจุด

เขาก็หวังว่างวดที่จะถึงนี้

ถ้าครั้งนี้ถูกแล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำแข็ง
งแล้ว เอามาเป็นบิงซูเลย จะให้น้ำน้ำแดงด้วยเหรอคะ โอ้โห ใหญ่เลยนะ อย่าลืมท็อปปิ้งด้วยนะ คนพ่น
พ่นละอองน้ำแข็งใส่เลย

ทะลุสี่สิบองศาดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเดี๋ยวฝนจะตกอีกนะคุณผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วยนะ